ไม่มาสั่งการในพื้นที่

หลังจากเกิดเหตุไฟไหม้และเกิดเหตุระเบิดนะครับ
มีคนเขาโพสต์อย่างที่ผมนำเรียนคุณผู้ชมไปนะฮะว่านายกตู่นันทิดาหายไปไหน
วันนี้นะครับเดี๋ยวไปที่ศูนย์อพยพอบตบางพลีใหญ่เธอไม่ได้หายไปไหนครับ
นายกตู่นันทิดาเนี่ยนะฮะคุณนันทิดาแก้วบัวสายนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
มาแล้วนี่ฮะชาวบ้านเขาบอกแบบนั้น นายกตู่นันทิดาชี้แจงบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุแต่ไม่ได้หายไปไหนนะ
คือเธอเนี่ยสั่งการให้ระดมทั้งรถดับเพลิงฉีดโฟมรถดับฉีดน้ำนะฮะ
มาไล่ฝุ่นมลพิษรวมทั้งมีอุปกรณ์ไฟไฟส่องสว่างมาสนับสนุน
เพื่อดูแลและอำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านในศูนย์อพยพ
วันนี้เนี่ยเธอมาเยี่ยมและให้กำลังใจทุกคน
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ระดมกำลังเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องชาวสมุทรปราการ
และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและนักผจญเพลิงที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยฮะ
พี่ก็ไม่ได้นอนนะเพราะพี่รู้สึกสงสารน้องน้องเอ่อหน่วย
ขอบคุณน้ำใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะคะเพื่อนฝูงของพี่ทุกคนนะคะ มาดามแป้งนะคะคุณนวลพันธ์นะคะหมุนโทรศัพท์มาแต่เช้า
ชาชนทั่วไปโดยแยกเป็นสองจุดคือในอาคารอบตบางพลีใหญ่นะครับมีผู้อพยพประมาณสองร้อยคนแล้วก็อีกจุดใกล้ๆกัน
คือในโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง
อีกสองร้อยคนรวมทั้งหมดสี่ร้อยคน
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่มุมจอด้านขวา
ที่เราเจาะให้คุณผู้ชมได้ดูสถานการณ์สด
จากโรงงานมิงตี้เคมิคอล
จะเห็นว่าควันสีดำนั้นออกมาอีกแล้ว
แล้วออกมาเยอะด้วยขณะที่มีรายงานว่า
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรประการและบริเวณนั้นนะฮะอืม